คุณชิสาคุณมรดีข่าวก็ แน่นเหมือนกันเมื่อ สักครู่ฟังพาดหัวข่าว ค่ะ ค่ะ
ประเด็นทางสังคมก็เยอะมีเรื่องหนึ่งที่คนเขาวิพากษ์วิจารณ์
กรณีที่แม่ป้อนอาหารเสริมหรือว่าป้อนข้าวให้กับทารก
แล้วเด็กดูสิคะคือเหมือนกับคือเขายังเล็กมากนะ
นี่เด็กแบบหกเดือนยังหายใจไม่ทัน จริงๆคุณหมอบอกบอกว่าเด็กจะเริ่มกินอาหารเสริมได้หลังหกเดือนไป ถูกไหมเพราะว่าหกเดือนแรกเนี่ยต้องให้นมแม่ ใช่
หลายคนคือบอกว่าเอ้ยมันใช่เหรอทำไมดูป้อนเร็วขนาดนั้น

คลิปนี้ค่ะเป็นลักษณะที่ทารกนอนหงายอยู่หว่างขา
แล้วก็ตักข้าวป้อนใส่ปากแบบนี้
แล้วชาวเน็ตเขาก็เลยสังเกตไงบอกว่าการป้อนข้าวเนี่ย
มันเหมือนกับเร่งป้อนหรือเปล่าเด็กหายใจไม่ทันหรือเปล่า
คุณผู้ชมคุณผู้ชมดูที่ท้องเด็กสิคะ
ค่ะ เกร็งแบบเกร็งแบบเหมือนกับผิดปกติอะ
ค่ะ อืมแล้วหลายคนก็กังวลไงว่าเป็นแบบนี้เด็กจะสำลักข้าวไหม
แจ้งไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยบอกว่าให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบหน่อย
ทีนี้มีการตรวจสอบแล้วค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านหนึ่ง
ที่ตำบลยาแย้มวัฒนาอำเภอเฉลิมพระเกียรติที่บุรีรำนั่นเองค่ะ
แล้วคุณยายของเด็กเนี่ยนะคือคุณยายสุวรรณโพสัยอายุสี่สิบเก้าปี
คุณยายชี้แจงบอกว่าในคลิปนั้นน่ะ เด็กเนี่ยนั่งอยู่วางขายายเอง
ยายเนี่ยเป็นคนป้อนอาหารเสริมให้กับหลานชาย
แล้วลูกสาวยายเนี่ยที่เป็นแม่ของเด็กเนี่ยนะ เป็นคนถ่ายคลิปนี้ ค่ะ
แล้วตอนที่ป้อนอันนี้ยายบอกนะป้อนตามปกติเลยไม่ได้ป้อนเร็ว
แม่ของน้องเนี่ยก็หยอกล้อลูกไปด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย
คือเร่งให้ มันเร็วขึ้น แม่เด็กเนี่ย ใช่เร่งให้มันเร็วขึ้นมันเร็วกว่าภาพปกติ
ทีนี้คุณมรดีคุณชิสามองตอนแรกคิดว่ามันดูเหมือนเร็วไหม
เร็วค่ะ เหมือนเด็กหายใจไม่ทัน เออ
ใช่ไงคืออันนี้คุณยายชี้แจงนะ
ก็เลยทำให้ในโลกโซเชียลเข้าใจว่ายายป้อนเร็วจนเด็กหายใจไม่ทัน
แล้วตอนแรกยายก็บอกว่ายายก็ไม่รู้หรอกว่าลูกสาวจะเอาไปโพสต์แบบนี้
ลูกสาวโทรมาบอกยายบอกว่าคลิปที่แม่ป้อนข้าวหลานเนี่ยนะ
คนเอาไปแชร์ต่อเพียบเลยแม่แล้วคนมาต่อว่าเพียบเลยเหมือนกัน
คือตอนนี้แม่เด็กก็ร้องไห้นะคะเพราะว่าแม่เด็กเนี่ยก็รู้สึกผิด
แล้วก็อยากที่จะบอกกับสังคมนะบอกว่าอย่าต่อว่าแม่เด็ก

เพราะว่าจริงเนี่ยนะทางแม่เด็กเนี่ยเขาก็ดูแลลูกทั้งสามคนเป็นอย่างดี
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นบทเรียน
เรื่องเกี่ยวกับการใช้โซเชียล
ก็เตือนนะยายก็เตือนให้ลูกระมัดระวังมากขึ้น
เพราะว่าบางทีสิ่งที่เอาไปโพสต์เนี่ยอาจจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิด
ส่วนเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมทางด้านผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือผู้ใหญ่พรพิมลสร้างมะค้า

เรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นเพราะว่าการใช้โซเชียลเนี่ยนะคะ
คือย้ำแหละว่ามันเป็นการใช้โปรแกรม Speed
ก็เลยดูเหมือนป้อนข้าวลูกเร็วเกินไป
แต่ความจริงอันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็ยืนยันอีกเสียงว่าเขาป้อนธรรมดา
แล้วที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านบอกนะ
ไม่เคยเห็นแม่ของน้องเนี่ยคือตีลูกเลย

แต่ว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันก็เป็นอุทาหรณ์
ให้กับคนที่ชอบเล่นสื่อโซเชียลได้
คือคนเห็นก็เป็นห่วงเพราะว่าเด็กเนี่ยนอน
ทานข้าวอยู่ในท่านอนซึ่งเสี่ยงจะสำลักได้ง่าย
ปกติแล้วคุณหมอจะแนะนำว่าเวลาทานข้าวเนี่ยนั่งดีกว่า

ยิ่งเด็กทารกคุณแม่เตรียมพร้อมไว้นะ
ต้องเรียนรู้ไว้จากแม่ทั้งสองคนต้องยังไงคะ?
ก็คือว่าหลังจากป้อนนมหรือป้อนข้าวเสร็จ
ก็ต้องอุ้มพาดบ่าให้เขาเลอด้วย
ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะมองกันคนละมุม
บางทีเราก็ต้องอาศัยแบบนี้แหละดูข่าวนะคะดูข้อเท็จจริง